อีกกรณีหนึ่งนะครับอันนี้ก็มีอุทาหรณ์มีตัวอย่างเยอะ
เรื่องความใจร้อนบนท้องถนนแต่ก็มีให้เห็นเรื่อย
แล้วคราวนี้คนก่อเหตุเนี่ยเป็นทหารนะฮะนี่ฮะมีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง
เขาไปเที่ยวเชียงใหม่จะไปทำบุญ แล้วรถเขาขับช้า
ก็มีรถคันหนึ่งขับปาดหน้าเลยเดี๋ยวท่านรอดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ
อืมนี่ก็เก่าฮัลโหลกัน นั่นละอันนี้ไป

มาหน้าไอ้นี่ไอ้นี่ก็เลยปาด มันล้มร้อนเหมือนสองฟ้า อืม เนี่ยมันก็มาหน้าเจ้าปืนมัน เจ้าปืนมันออกแต่ปืนรถแล้ว ลงรถมาแล้ว เออ แล้วภาพยกปืนมันหันจากไหน
ก็ รถสองคันนะคันหนึ่งก็ถือปืนลงมาด้วยนะครับ
อีกคันนึงเขาก็ มีการตอบโต้กันอยู่ก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุตรงนี้นะครับ
แต่ที่สุดแล้วก็แยกย้ายกันไปนะแต่ว่าคันที่เขามีกล้องหน้ารถ
เขาเอาไปแจ้งความที่สพแม่ริมนะครับ
เป็นเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเที่ยงเที่ยงเมื่อวานนี้นะครับ
บริเวณถนนโชตนาแม่ริมฝางในพื้นที่ตำบลสันป่ง
อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ทางรถคันที่นำกล้องหน้ารถเอาไปแจ้งความเนี่ย
โดย นายอำนาจวิมลอายุห้าสิบสี่ปีเป็นนักท่องเที่ยวชาวจังหวัดนทบุรี
ไปกับลูกชายอายุสิบเก้าแล้วก็ภรรยา
เมื่อวานนี้เนี่ยลูกชายเป็นคนขับรถนะครับ

ก็ขับรถกันช้าคือความจริงจะไปทำบุญที่แม่ห้องศร
ช่วงขับรถตามรายทางก็พยายามจะมองหาร้านจะซื้อลอตเตอรี่ด้วย
ลูกชายก็เลยขับช้าแล้วก็มีรถคันสีดำนะครับ
ที่ พยายาม จะขับปาดจากเลนขวาเข้ามายังเลนซ้าย
ตะโกนให้รถของนายอำนาจเนี่ยจอดคงจะไม่พอใจที่เหมือนกับขับช้าหรืออะไรยังไงนะครับ
หลังจากนั้นมีชายผมเกลียนคนหนึ่งสวมเสื้อแขนยาวสีดำกางเกงขายาวสีดำ
แล้วก็ถือปืนเข้ามาด้วยลักษณะข่มขู่นะ
คือลูกชายเนี่ยเขาคนขับรถลูกชายของนายอำนาจเนี่ยเขาก็ลงไปนะครับ
ซึ่งนายอำนาจบอกว่าถนนสายดังกล่าวการจราจรคับข้างและมีรถจอดข้างทางเยอะ
ลูกชายก็ขับเบี่ยงเล็กน้อยอาจจะทำให้รถคู่กรณีไม่พอใจ
เบี่ยงขับช้าหรืออะไรยังไง มีการลดกระจกลงมาด่าก่อน
ลูกชายเขาก็ลดกระจกลงไปถามว่ามีอะไร ผู้ชายคนนั้นก็ไม่พอใจ
ชักปืนออกมาแล้วก็ขู่บอกให้จอดรถ เขาก็จอดรถกัน
แล้วคันนั้นก็จอดรถแล้วก็ลงมาแถมยังขู่ว่าจะยิงให้ตายทั้งสามคน
ทีแรกแม่กับลูกเขาลงไปก่อนทางฝ่ายพ่อเขาเลยลงตามไปนะครับ
แล้วก็พยายามที่จะห้ามปรามกันจนที่สุดแล้วต่างฝ่ายก็ต่างไป
เพราะว่าทางฝั่งของครอบครัวนี้เขาบอกว่าเขาก็ตะโกนให้คนแถวนั้นมาช่วยด้วย
เนี่ยชายคนนั้นก็รีบเก็บปืนแล้วก็รีบขับรถหนีไป
แต่ว่าภรรยาของเขาได้โทรแจ้งหนึ่งเก้าหนึ่งนะแล้วสภแม่ริมก็มาตรวจสอบ
ก็เอากล้องหน้ารถเป็นหลักฐานในการ ดำเนินคดีนะครับ
ที่สุดแล้วนะครับมีการตรวจสอบแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ
โดยทางพนักงานสอบสวนสพแม่ริมบอกว่า
ตรวจสอบจากทะเบียนรถของคู่กรณีแล้วเนี่ย
ทำให้รู้ว่าเป็นรถของทหารสังกัดหนึ่งในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่นะ
ก็ได้จากฐานข้อมูลทะเบียนราชนะครับ
แล้วก็เอาภาพของ เจ้าของรถ กับทะเบียนราชเนี่ย
มาให้ผู้เสียหายดูเขาก็ชี้กันถูกต้องบอกว่าคนนี้เลยนะครับ
ก็เลยเรียกให้มาสอบปากคำนะครับ ปรากฏว่าทางผู้บังคับบัญชาเนี่ย
ว่าเดี๋ยวจะพามาพบตำรวจ แต่พอมาถึงแล้วนะเมื่อวานเนี่ยนะ
ปรากฏว่าเห็นนักข่าวอยู่เยอะมากก็เลยไม่ยอมมาพบตำรวจ
กระทั่งช่วงเย็นครับช่วงเย็นที่ผ่านมาก็เลยมานะครับ
มาพบพนักงานสอบสวนที่สพแม่ริม ซึ่งผู้สื่อข่าวบอกว่าตอนที่เข้ามาเนี่ยฮะ
เขาก็เลยพยายามรีบเดินหลบนักข่าวนะไม่ยอมให้สัมภาษณ์อะไรนะครับ
บอกว่านายบอกว่าไม่ให้ข่าวเนี่ย แทบจะวิ่งเลยล่ะนะครับ
ผู้สื่อข่าวก็พยายามขอถ่ายภาพเขาก็ปฏิเสธแล้วเขาก็ที่สุดแล้วก็หันมาบอกว่า
ถ้ายังตามถ่ายเขาอีกเนี่ยก็ถือว่าละเมิดสิทธิ์ของผู้ต้องหานะ
แล้วก็ไปนะครับ ให้ข้อมูลอะไรเสร็จสิ้นก็ไปนะครับ
ตำรวจบอกว่าได้แจ้งข้อหาไปแล้วนะครับก็คือข่มขู่ให้เกิดความกลัว
ข้อหาพกปืนในที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาตแล้วก็ปล่อยตัวชั่วคราวไป
ส่วนเรื่องเอาผิดทางวินัยก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของทาง หน่วยทหารต้นสังกัดเขาดำเนินการนะครับ
แต่เรื่องของการชักปืนออกมาแต่ว่ายังไม่ได้ยิงตรงนี้เนี่ย
ตำรวจบอกว่าก็เลยยังไม่เข้าข่ายพยายามฆ่าก็เป็นการข่มขู่
ก็แจ้งข้อหาเรื่องการข่มขู่เอาไว้
ขณะเดียวกันทางครอบครัวของทหารคนที่ก่อเหตุนะฮะก็มีพ่อกับญาติญาติก็เดินทางมาที่สภ.แม่ริมเหมือนกันนะครับ
เพื่อมาพบทางฝ่ายของครอบครัวของผู้เสียหายก็คือนายอำนาจกับภรรยานะครับ
ก็มีการพูดคุยกัน ตามรายงานข่าวเนี่ยแล้วก็ตามภาพที่ท่านเห็นเนี่ยนะฮะ
นี่คือภรรยาของทหารนะ ภรรยาของนายทหารคนที่ก่อเหตุนะ ค่ะ ต้องมาขอขมาแทน
ใช่ แต่ตัวเองหนีไปเลย คือมาพบพนักงานสอบสวนรับทราบข้อกล่าวหาแล้วก็ไปเลย
บอกนายไม่ให้ให้ข่าว ใช่ ท่านก็คิดเอาเองก็แล้วกัน แต่ให้ภรรยามาขอโทษ
ว่าก่ออะไรไว้แล้วก็เนี่ยต้องให้ภรรยามาแบกหน้ามาขอโทษทางอีกฝั่งหนึ่งเขานะครับ
ซึ่งทางฝั่งของครอบครัวของผู้เสียหายที่ถูกขับรถไล่ตามแล้วก็ชักปืนขู่ตรงนี้
เขาก็บอกว่าเขาก็ไม่เป็นไรเขาก็ยอมรับคำขอโทษให้อภัยแล้วก็จบเรื่องกันไป
ก็ถือว่าเรื่องก็จบลงได้นะฮะเขาบอกว่าวันนั้นเนี่ยเมื่อวานนี้จะไปทำบุญที่อำเภอปลายจังหวัดแม่ห้องศร
ก็เลยต้องเนี่ยมาขึ้นโรงขึ้นศาลมาโรงพักกันก็เปลี่ยนเป็นทำบุญที่จังหวัดเชียงใหม่แทน